ผู้ชายคนนี้ถูกพบเป็นศพอยู่ข้างคันนา

แต่ทีนี้คนเป็นพี่สาวเขาสงสัยว่าใครอะใครทำ
ยอมรับนะว่าตัวน้องชายเนี่ย

ทุ่มของวันพุธที่ผ่านมา๑พฤศจิกายน
ครับตำรวจสพบรบือก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
นี่คือร่างของนายสุคิดหรือว่าอ่องอายุสี่สิบสามปี
ที่เจอศพเนี่ยอยู่ข้างคณาบ้านวังปลาโดครับ
สภาพคือนอนคว่ำหน้าอยู่เลยในมือเนี่ย
ในมือของอ่องเนี่ยนะ
ยังกำถุงยาเส้นแล้วก็มวลยาเส้นอยู่
มีร่องรอยเขียวช้ำที่ตาแล้วก็ใบหน้า
ตรเชื่อว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะ

พี่สาวของอ่องชื่อว่าพี่นิตยา

จะพักอยู่ที่บ้านกลางทุ่งนาทุกวัน
ก็จะแวะมาหาเธอที่เป็นพี่สาวที่บ้านช่วงเช้าบ้างบางทีก็มาบ่ายมาเย็นบ้าง
ล่าสุดก็มาหาเธอแล้วก็หลานที่บ้านตอนหนึ่งทุ่มวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
หลังจากนั้นในสี่ทุ่มในวันเดียวกันเนี่ยนะก็เห็นว่าอ่องน้องเธอเนี่ยเดินกลับไปนอนที่กลางนา
จนเย็นวันถัดมาครับหนึ่งพฤศจิกายน ถึงได้เห็นว่าน้องชายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วถูกฟันเข้าหัว
น้องชายเป็นคนชอบลักเล็กขโมยน้อยชอบดื่มเหล้าแต่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะ
ถ้าไม่เมาเนี่ยโอ้โหก็จะมาช่วยงานพี่ตลอดแหละแต่เมาเมื่อไหร่ก็จะมีโวยวายบ้างเล็ก น้อยอืม
คาดว่าที่น้องโดนฆ่าอาจจะมาจากสองสาเหตุอันนี้มาจากการคาดการณ์ของพี่สาวนะ
คือหนึ่งน้องเนี่ยอาจจะไปขโมยของชาวบ้านหรืออีกหนึ่งสาเหตุคือน้องอาจจะไปเมาแล้วโวยวายใส่คนอื่นหรือเปล่า
พี่สาวอย่างพี่นิตยาก็เลยอยากให้ตำรวจตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดครับผู้ใหญ่มันชุพร ให้ข้อมูลที่น่าสนใจแบบนี้ว่า
เขาบอกว่ากลางดึกวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมก่อนจะพบร่างของอ่องหนึ่งวัน
ขณะที่เธออาบน้ำอยู่ที่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุสักสองร้อยเมตร
ได้ยินเสียงอ่องผู้ตายเนี่ยตะโกนว่า
พ่อใหญ่ฆ่าผมทำไมพ่อใหญ่ฆ่าผมทำไม

ผู้ใหญ่มันชุพรนี่แหละโทรหาพี่สาวของอ่อง
หยอกไปว่าเอ้ยไปตามหาอ่องหน่อยไหม

ช่วงเย็นก็มีคนแจ้งว่า

เพราะชาวบ้านสามคนที่เป็นคนพบศพเนี่ย

ซึ่งมันผิดปกติที่อะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
สมมุติเราเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์

เราต้องเป็นคนนำทางไปไหม เออ อืมใช่
บอกว่าตรงไหนแล้วพวกเขาก็จากไปเลยครับ

พอพูดตามภาษาบางทีก็ร้องเพลงน่ะ

นี่แหละก็เลยเอกใจว่าก็โทรหาเอ่อ

ก็เลยโทรหานึกว่านึกว่าเป็นอะไรไหมไปหาดูหน่อยซิ

ลักษณะเขาไม่บอกเราว่าอยู่ตรงนู้นตรงนี้ไปดูพระ

ไม่พาเราไปดูเราไป เดินหาส่องไฟฉายหาครึ่งชั่วโมงนะ

ผู้ใหญ่มันชุพรบอกแปลก
ทีนี้นักข่าวก็เลยต้องไปคุยกับคนที่พบศพครับ
นายประภาษณ์มูลณีอายุหกสิบปีบอกว่าช่วงเย็น
ก็เจอศพนี่แหละเจอศพในอ่อง

แล้วลูกชายเขามาบอกอีกทีนึงว่าเจอผู้ชายนอนแน่นิ่งอยู่อยู่ที่คันนา
ใกล้กับไร่อ้อยของพวกเขาตั้งแต่บ่ายโมง
แต่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปดู

ไม่มีใครเชื่อเลยเพราะคิดว่าลูกชายน่าจะโกหกแหละ
จนตอนเย็นตกเย็นปุ๊บลูกชายมาบอก
ตัวผมเองเนี่ยพี่ประกาศเนี่ยนะ
ก็เลยชวนคนรู้จักอีกสองคนไปที่ทุ่งนา
ถึงได้เจอศพในอ่องนอนคว่ำหน้าอยู่

อ่องปกติถึงจะมาโวยวาย
แต่ไม่เคยทำร้ายไม่เคยมีปัญหากับใคร
ต่อมาครับทีมข่าวไปที่วัดบุญเต็มศรีวิชัย
ไปคุยกับ เจ้าอาวาสวัด อ่าไป เบิ่งกันนะ

แม่อ่องเนี่ยจะดูโยมอ่องเนี่ยเขาดูบ้าบอนะ
แต่ไม่ได้เสียสติไม่เคยสร้างความเดือดร้อน
ส่วนเรื่องลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยอืม

อาตมาเองก็อยากรู้ว่าใครก่อเหตุ
และอยากให้ดวงวิญญาณของอ่องมาเข้าฝัน
จะได้มาบอกหน่อยว่าใครใครฆ่าโยม

เพราะหนีไปก็ไม่รอดนโยมนะ